แม่ต้องแบกปูนวันหนึ่งตกเฉลี่ยแล้วกี่ถุงคะแม่
ประมาณ สามสิบ ค่ะทรายก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถุง
ถุงละห้าสิบกิโลก็เป็นน้ำหนักทั้งหมดนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยกิโล
แล้วการแบกของคุณแม่เนี่ยแบกขึ้นกระดายไปกี่ชั้นครับ

พ่อขึ้นหลังคาบางทีจะสูงถึงห้าชั้นไปเชื่อมเหล็กห่วงมาก
พอตกมาปั๊บจบเลย
ทั้งสามคนมีโรคที่คุณหมอไม่ให้ทำงานหนัก
แต่ทั้งสามคนก็ยังทำงานหนักถามคุณแม่เลยว่าทำไมถึงต้องทำงานหนัก
เพื่อเขาค่ะแล้วก็ลึกแม่อยากมีเงินสักก้อน
สร้างบ้านไว้ให้ลูกก่อนบรรปลายชีวิตของตัวเองจะจบ
เพราะว่าพ่อของเขาเองก็นอนตายแล้วไม่รู้เรื่องว่าเป็นสาเหตุอะไร
เรากลัวตรงนั้นเราจะมีบัตรให้ลูกไหมว่าเราจะจบชีวิต
กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ
และข้ามเพลงนี้ไปเลย

แล้วก็เป็นเวลาของเราอีกแล้วนะครับ

เหล่าบรรดานักสู้ชีวิตนะครับ
พบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
เพราะเราคือรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

ทางไทยรัฐทีวีแห่งนี้นะครับสู้กันมานี่ก็สามปีกว่าจะเข้าสี่ปีอยู่แล้วนะครับ
แต่ว่ายังคงแจกกันเหมือนเดิมกติกาไม่มีเปลี่ยนแปลงครับ
ร้องเพลงให้ถูกต้องตามเนื้อเพลงเท่านั้น
ไม่ต้องร้องดีไม่ต้องร้องเพราะร้องครบสิบเพลงรับไปเลย หนึ่ง ล้าน บาทหนึ่งล้าน บาท

เพราะฉะนั้นอย่าท้ออย่าถอยค่ะจงสู้แบบเต็มกำลังค่ะ
เหมือนผู้เข้าแข่งขันท่านนี้ค่ะก็อยากให้ช่วยดูช่วยส่งกำลังใจ
และช่วยประคับประคองเธอกันด้วยนะคะเพราะว่าเธอเป็นสาวน้อยวัยสิบเก้าปีค่ะ
ซึ่งอยู่คนเดียวมาตั้งแต่สิบขวบคุณพ่อคุณแม่นี่ก็ไม่ได้อยากจากไปไหนไกล
แต่ด้วยปากท้องค่ะคุณผู้ชมจำเป็นค่ะต้องหากินค่ะ
เธอจึงอาศัยอยู่คนเดียวค่ะนอกจากอาศัยอยู่คนเดียวแล้ว
ยังมีความกระตันยูรู้คุณค่ะรู้ว่าคุณพ่อคุณแม่ทำงานหนักค่ะ
ไม่ได้นิ่งดูดายค่ะตัวเองก็ทำงานเป็นเกลียวเช่นกันค่ะ
ชมภาพเรื่องราวชีวิตของเธอกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวพอชิตา
นามสกุลสิหิง อายุ สิบเก้า ปี ชื่อเล่นชื่อเบ้น
เป็นคนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ชีวิตของหนูตั้งแต่หนู
สิบขวบนะคะ หนูอยู่คนเดียวมาโดยตลอดค่ะ
เพราะพ่อกับแม่ต้องทำงานก่อสร้างค่ะ

แล้วก็ทำกับข้าวเองค่ะทอดไข่กินค่ะ
ตอนนั้นพ่อกับแม่ไปทำงานก่อสร้างค่ะที่ต่างจังหวัด
แล้วก็ส่งเงินกลับมาให้หนูกินค่ะ

บางทีเราไปเห็นเพื่อนแบบพ่อกับแม่ไปรับอย่างนี้ค่ะ

แต่ว่าเราก็เข้าใจเหตุผลว่า
กับแม่ต้องทำงานหาเงินมาให้เราค่ะ
คิดถึงมากค่ะแบบคิดถึงสุดเลยค่ะ
แม่ชื่อนกค่ะเป็นแม่ของเบ้นค่ะ
ค่ะเบ้นเป็นคนนิสัยดีและเรียบร้อย
อะไรก็ได้ค่ะที่ทำได้ตังค์เขาจะช่วยตลอด
เป็นได้ตังค์ปั๊บจะยื่นให้แม่ตลอด
ก็บอกแม่เหนื่อยมามากแล้วอยากให้แม่พัก

แม่ทำงานก่อสร้างค่ะต้องแบกปูนขึ้นตึกค่ะ
ปูนหนักห้าสิบกิโลค่ะแม่ต้องแบกขึ้นไปให้พ่อค่ะ

ทั้งๆที่แม่เป็นหลายโรคแม่ก็ยังทำงานหนักค่ะ
โทรไปทีไรเขาก็บอกหนูว่าเขายังไหวแม่ไหว
แม่อยู่ถึงเองเรียนจบอยู่แล้วเองไม่ต้องกลัว
พอเป็นโรคต่อมน้ำเหลืองอักเสบรุนแรง

กลัวแบบถ้าผ่าซ้ำแล้วเราจะทำงานไม่ได้ไง
ทำงานไม่ได้คือเราจะหาเงินไม่ได้เก็บไว้เพื่อ
เวลาลูกขาดเหลือเราจะได้ส่งไปให้ลูกอะไรอย่างนี้

ซึ่งแม้ว่าผมจะไม่ใช่พ่อแท้ของเขา

ไตเสื่อมระยะที่สองไขมัน
กระเพาะเป็นแผลกรดไหลย้อนปัจจุบันนี้รักษาอยู่
มีครั้งหลังสุดหมอบอกเป็นหมอนรองกระดูก

หนูคิดฝันไว้ว่าหนูอยากจะซ่อมบ้าน
เพื่อที่หนูกับพ่อกับแม่จะได้อยู่กันเป็นครอบครัวสักทีค่ะ
พ่อเคยบ่นว่าพ่ออยากเลี้ยงไก่

พ่อกับแม่จะได้อยู่กันเป็นครอบครัวค่ะ
น้ำตาไหลไหมคุณแม่ในวันที่บอกลากันครั้งแรก
ไหลค่ะกอดกอดคอกันร้องไห้
แม่ก็เร่ทำงานไปทั่วตามแคมป์

อย่างถ้าเราเบิกตังค์ได้เราคิดถึงลูกทนไม่ไหว

เบนจะทำให้เต็มที่
เบสจะเอาเงินไปสร้างบ้านให้พ่อกับแม่ให้ได้ค่ะ

อยากมีสิทธิ์ห่วงเมื่อเห็นเขาห่วงคนอื่น
เจ็บช้ำกำกืนต้องนอนสะอื้นเดียวได้
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
น้องเบนส์ร้อง
ง ได้ครับ

ก็ขอต้อนรับสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับ

เรื่องด้วยอา

ก็ร้อยห้าสิบถุง ปูนสามสิบ

สองร้อยวันหนึ่ง สอง สองร้อย เที่ยวนะ ต้องเดินขึ้นบันไดอุ้ย

มาก พอตกมาปั๊บจบเลย

เดินนี่คือถ้าเกิดอยู่ดีแล้วหน้ามืด
หรือว่าวูบไปเนี่ยตกลงมาเลย
ตอนนี้คุณแม่ถือว่าเรี่ยวแรงเราลดลงไหมคะถดถอยไหม
แม่จะเป็นกระเพาะแล้วมันทรมานมากมันเลื้อรัง

ไม่ปวดค่ะมันแน่นมันแน่นเลยเป็นดาน
พอเราไว้ที่นอนปั๊บแม่จะต้องใช้ผ้าพัน
พันแล้วนอนทับอย่างนั้นแม่จะนอนไม่ได้เลย
หมายความว่าลมมันอยู่ในท้องมันดันมันดัน ปอดดันหน้าอกดันใต้อกเรา ใช่ค่ะดัน ค่ะ
นี่คืออาการที่ต้องต่อสู้ประจำวัน ทุกวัน
นี่คือส่วนที่คุณแม่เป็นส่วนคุณพ่อเอง
นอกจากเนื้องอกที่ผ่ามาแล้วครั้งที่ สอง ไหล่ข้างซ้ายค่ะ
ถ้าครั้งที่สามโผล่มาอีกก็จะตัดสินใจไม่ผ่าล่ะเป็นไงเป็นกัน
จะปล่อยให้มันโตเท่าที่มันอยากจะโตตามใจมัน
จากตรงนี้มีอะไรอีกคุณพ่อที่คุณพ่อเป็นอยู่

เฉพาะคนเดียวผ่าห้าครั้งแล้ว
ผ่าขาผ่าไหล่ผ่าผ่าท้องผ่าเท้าผ่าแขน

นี่คือคุณพ่อส่วนของเบ้นเอง

ทั้งสามคนมีโรคที่คุณหมอไม่ให้ทำงานหนัก
แต่ทั้งสามคนก็ยังทำงานหนัก
ถามคุณแม่เลยว่าทำไมถึงต้องทำงานหนัก
เพื่อเขาค่ะแล้วก็ลึกแม่อยากมีเงินสักก้อน

ความฝันหลักของคนที่เป็นแม่
ที่ร่างกายสุดโทรมอย่างเต็มที่แล้ว

เพราะว่าอยากจะได้บ้านไว้ให้ลูกได้อยู่ ก่อนโลก ลงค่ะ
จะลุมเล้าไปกว่านี้ เพราะว่าแม่ก็ไม่รู้แม่จะไปวันไหนเคยพูดกับลูกตลอด ถามว่าลูกอายเขาไหมคะที่แม่เป็นแม่เกิดเป็นลูกคนจน

ภูมิใจตรงนี้ด้วยค่ะกำลังที่แม่ทำได้
เม้นไปกอดแม่ทีนึงไป

อย่าร้อง เข้มแข็งแล้วแม่
แม่รู้ไหมคะว่าการทำงานหนักมันบรรทอนชีวิต
รู้ไหมคะว่าการทำงานหนักมันบรรทอนชีวิต
ทำไมทั้งคู่ถึงยังต้องทำงานหนักให้มันบรรทอนชีวิต
ทั้งที่ชีวิตมันมีความหมายกับทั้งคู่มากคืออยากอยู่ด้วยกัน
แต่ว่ามันก็บรรทอนแม่ตอบไปที่เบ้นเลยค่ะ
เพราะอะไรแม่ถึงต้องแบกปูนวันละไม่รู้กี่ร้อยกิโล
แม่อยากทำเพื่อลูกให้ลูกปลอดภัย
พอลูกอยู่บนเช้าก็ยังมีคนมาเกาะ

ลูกไปทำงานลูกก็โทรบอกแม่คะ ลูกถึงที่ทำงานแล้วนะคะ

คะทีนี้เบ้นบอกแม่ทีว่าทำไมหนูถึงไม่หลับไม่นอน
หนูไม่อยากให้พ่อกับแม่ทำงานหนัก

แข่งเกมกันค่ะ
นี่แหละค่ะ ชีวิตค่ะ

แต่สุดท้ายกำลังใจค่ะ
ที่จะประคับประคอง

ร้องไปได้แล้วสองเพลงนะครับรับไปแล้ว
มีเงินทุนอยู่ในกระเป๋าตอนนี้สองหมื่นบาทแล้ว

พร้อมหรือยังพร้อมแล้วค่ะมาครับ
ถ้าพร้อมเรามาเริ่มกันต่อเลยนะครับที่เพลงที่สาม

เพลงที่สามนี่เป็นเพลงเร็วไม่รู้ว่าเพลงเร็วจะเป็นอุปสรรคกว่าเพลงช้าไหม
ฟังไปแล้วเป็นยังไงบ้างหนูกลัวไหมเพลงเร็ว
กลัวค่ะพี่เพราะว่าเพลงเร็วจะเสี่ยงมากๆค่ะ ไปเร็วค่ะ เนอะมันไปฉุบฉุบฉุบฉุบฉุบเลย ใช่ ก็ต้องอยู่ในดุลพินิจของเบนเองเพราะเบนเป็นผู้เล่นไตร่ตรองให้รอบคอบเพราะว่าทุกๆการตัดสินใจจะมีผลเกี่ยวกับตัวเงิน ตัดสินใจให้ดีตอนนี้มาตัดสินใจก่อนนะครับฟัง
อินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
สู้หรือจะหยุดครับ สู้ค่ะ เอาละครับ สู้ต่อนะครับเพื่อบ้านในฝันนะครับเอาให้ถึงเพลงที่เจ็ดให้ได้ตัวช่วยครับจาก
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้ค่ะ ใช้นะครับ

ถ้าตัดสินใจใช้ตัวช่วยแล้ว

มีอะไรมาช่วยรองรับความรู้สึกเราด้วย

ถ้าเปิดเจอแผ่นที่ต้องการ
แผ่นที่หนึ่งถึงแผ่นที่หก

อ

ได้สิทธิ์เปลี่ยนเพลงนะครับ

เพราะว่าคิดไปในทางที่ดี
เพลงที่เปลี่ยนมันอาจจะง่ายสำหรับเรามากเลยก็ได้

ถ้าฟังแล้วเอ๊ะมันไม่ง่าย

หรือถ้ามันโป๊ะเช๊ะมันง่าย
แล้วก็ค่อยเลือกที่จะร้องเพลงที่เปลี่ยน

เพลงที่จะให้เปลี่ยนนะครับ

นี่คืออินโทรเพลงที่จะให้เปลี่ยน

เพลงนี้กับเพลงที่แล้ว

แล้วถ้า ไม่ไหวตัดสินใจใหม่
ตัวช่วยยังมีอีกสองตัวช่วยค่ะนะคะ
แข่งขันของเราไม่ใช้สิทธิ์เปลี่ยนนะครับ

เพราะฉะนั้นก็ต้องถามกันต่อไปนะครับ
ว่าตัวช่วยที่เหลืออีกสองแผ่นนะครับ
ในเพลงนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เหลือแผ่นที่หนึ่งสองสี่ห้าหก
มีสิทธิ์เลือกได้อีกสองแผ่นนะครับ

หนึ่งเลยนะครับ

อ

แต่อุปสรรคเราก็ต้องฝ่าฟันไปให้ได้
ตัวช่วยแผ่นที่หนึ่งนะครับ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
เอาละครับตอนนี้เปิดได้ตัวช่วยนะครับได้ร้องเพลงเก่งของตัวเองเป็นเพลงที่สามนะครับ
เพลงที่สามนะครับมูลค่าสี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลง มาครับ
หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างนะพี่นะ อย่ามัวไปเหอะแสงไฟในเมืองมั่งคั่ง
อย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดังทุ่มเงินเป็นตัง
แล้วก็ยังไม่ได้ตัว
ได้กินไข่ดาวสดสดขาวขาวหอมหอมฟุ้งฟุ้ง
อย่าลืมบ้านทุ่งที่กินผักบุ้งแกงคั่ว
เจอสาวงามทรงอย่าไปหลงตามัว
ไปคว้ามามัวระวังตัวหน่อยนะ
เก็บเงินได้เท่าไหร่แล้วพี่
ลุงมาป้ามีพ่อของพี่บนหา
เมื่อไหร่พี่จะกลับบ้านนะ
ช่วยส่งข่าวมาล่วงหน้าจะได้ไหม
หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างเนอ
อย่าให้คอยเกิ
นะพี่อยากมีเสื้อใหม่
อย่าพายิ่งงามกลับมายามน้ำใจ
หากพา มาได้แต่อย่าให้ สวยเกิน

มันเกิดขึ้นแล้วมันจะมีความสุขขนาดไหนคะ

ที่เราได้อยู่กับพ่อแม่ได้กอดพ่อกับแม่อย่างอบอุ่นค่ะพี่
ได้มีบ้านหนูก็จะตั้งชื่อบ้านว่าบ้านร้องได้ให้ล้านค่ะ
ขอให้ได้ตามที่ตั้งใจไว้ค่ะ

ร้องได้ให้ล้าน